คุณผู้ชมในช่วงเวลาแบบนี้เชื่อว่าหลายคนไถฟีด
ไลน์เฟซบุ๊คหรือในอินสตาแกรมเนี่ย
ก็จะเจอแหละว่าคนบอกว่าเอาติดโควิด
หลายคนระมัดระวังตัวกันอย่างเต็มที่

จังหวัดสะแก้วในอำเภออรัญญประเทศค่ะ

ที่นี่มีเด็กนั่งดริ้ง

ขายแอลกอฮอล์ด้วยแล้วเขาเอาแอลกอฮอล์ไปหลบ
ไว้ในไหนรู้ไหมคะ ขวดทึบแบบขวดซอสอะในไหนคะ

ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือผิดกฎหมายทั้งนั้นเลยนะคะ

พอไปถึงปุ๊บเพียบเลยจริง

นี่ชัดเจนนะทางร้านไม่จำหน่ายแอลกอฮอล

และไอ้ที่อยู่ในขวดแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า
อะไรนะสาโทหรือเปล่าคะ

หรือยังไงคะเขาบอกโอ้โหนักท่องเที่ยวกำลังเพลินเลย
นั่งฟังดนตรีสดดื่มแอลกอฮอลสนุกสนาน
เอาแอลกอฮอลไปใส่ในขวดทึบแสง

แล้วก็ซ่อนไว้ในถังขยะใต้โต๊ะ

คุมตัวพนักงานผู้ใช้บริการ
ทำประวัติแล้วก็บันทึกจับกลุ่มด้วย
เบื้องต้นข้อหาที่ต้องโดนก็คือ
จัดตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต

สุมในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค

น่าจะโดนปิดร้านมีสามปีห้าปีนะ

ถึงสาธารณสุขจังหวัดสุราธานีเลย
นะคะหลังจากที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เขามาเฮฮาปาร์ตี้กันที่เกาะพงันบ้านเรา

โอ้โหเรื่องนี้ร้อนถึง

เกาะพงันไม่ใช่ที่กระจายเชื้อ

สาธารณสุขจังหวัดสุราธานีบอกเลยนะคะว่า

คนที่อ้างว่าเป็นนักท่องเที่ยวปีใหม่ที่มาระบบ

ไปหลายที่แล้วก็ค่อยแบบ
พัทยาไปภูเก็ตจากภูเก็ตมาพังงัน
อะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้น

คือแหล่งแพร่เชื้อคุณไปติดมาจากที่อื่น
หรือเปล่าไม่มีใครยืนยันได้ด้วยซ้ำ

แล้วที่เกาะพงันเองก็มีการเฝ้าระวังอยู่แล้ว

ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันหน่อย

เขาเผยแพร่โพสต์นี้คุณผู้ชม
มีการประกาศจ้างเด็กเอ็นค่ะ

ที่คุณจะต้องติดเชื้อโควิดนะ ถึงจะได้ งาน อันนี้ไม่ได้อ่านผิด แล้วก็เราก็ไม่ได้เล่าผิดด้วย ต้องติดเชื้อจริงๆค่ะ ถึงจะได้งานนี้ โดยเรทค่าจ้างเนี่ยอยู่ที่ราคา สามพัน ถึง ห้าพัน บาท ต้องเป็นเด็ก N up และเด็ก N only เพื่อต้องการการติดเชื้อ คือเขาบอกประมาณว่าลูกค้าค่ะ ต้องการติดเชื้อ ฉะนั้นถ้าจะจ้างน้องๆแบบเนี้ยไปเนี่ย ก็ต้องติดเชื้อโควิด และต้องมีผลมาให้ดูด้วยนะ ล่าสุดค่ะทางด้านของด ค่ะ
สุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการของคปภออกมาชี้แจงถึงกรณีนี้นะเพราะว่าได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยเพราะกลายเป็นว่าลักษณะการทำแบบนี้จะไปเรียกร้องเข้าข่ายเอาเงินประกันหรือเปล่าและถือว่าจะเป็นการฉ้อฉลประกันภัยผิดกฎหมายอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายตอนนี้คปภ.ทำยังไงเขาส่งทีมสายกฎหมายไปตรวจสอบโพสต์นี้แล้วนะคะและแน่นอนว่าคงหาตัวได้ไม่ยากไปตามหาตัวผู้โพสต์และต้อง
ไปตรวจสอบว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องจริงใช่ไหมที่ตามหาเด็กเอ็นแบบนี้เพื่อจะเอาประกันภัยโควิดค่ะบอกก่อนว่าถ้าคุณทำแบบนี้มันมีความผิดทางอาญานะโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับจ้ะ